เขาด่าหน้ากันออกมาวิจารณ์เรื่องนี้เหมือนกัน
ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้เหมือนกัน
เราจะเริ่มกันที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรก่อน
ทนายรณรงค์แก้วเพชรเนี่ยนะครับเป็นประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
โพสต์ภาพนี้คุณผู้ชมเป็นภาพวาดด้วยปากกาน้ำเงินแล้วก็ปากกาแดงบนเฟซบุ๊ก
เป็นรูปจำลองครับท่าทางที่คุณแตงโมจะนั่งปัสสาวะนะครับ
โดยขาของแซนที่นอนเล่นมือถือจะอยู่แบบนั้นนะ
บนเรือสปีดโบ๊ทพร้อมข้อความว่า
ผมก็จินตนาการตามปากคำของคนในเหตุการณ์
ส่วนตัวนึกภาพไม่ออกจริงว่าจับสองขายังไงวะ
ขออนุญาตนะฮะผมอ่านตามต้องไปฉี่ตรงนั้นได้
แต่พอมาเห็นภาพนี้อ๋อเข้าใจแล้ว
ซึ่งอาจจะเป็นข้อความในเชิงประชดประชันมากกว่าแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เพราะต่อมาทนายรณรงค์ได้มาพิมพ์แสดงความเห็นต่อด้วยว่า
ขอเรียกกระบวนท่านี้ว่าฉี่ท่ายากนะฮะ
ขณะที่ทนายรัชพลศิริสาครแล้วเขาว่ายังไงคนนี้
เข้ามาแสดงความคิดเห็นในภาพเดียวกันนี้บอกว่าพิษดารจริง
นอกจากนี้ทนายรัชพลได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวระบุว่า
เกาะขาฉี่ท้ายเรือมันต้องทำท่าไหน เอามือไหนแหวกบอดี้สูตร
และอีกข้อความคือการตั้งประเด็นว่าแซนเข้าข่ายประมาท
โดยโพสต์ข้อความบอกว่าทนายรัชพลนะนี่นี่น่าสนใจมาก
แซนยินยอมให้จับขาจนตกน้ำเข้าข่ายประมาทยังไม่มีข้อหาเลย
นี่ต้องโดนข้อหานี้เหมือนกันนะกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อันนี้เป็นเรื่องของตำรวจส่วนทนายเดชากิติวิทยานันต์
ท่านเป็นประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์เนี่ยไลฟ์เลยไลฟ์เลยพูดถึงเหตุการณ์ของคุณแตงโม
หลังจากกติกและแซนเนี่ยซึ่งเป็นประจักษ์พยานบนเรือเนี่ยมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
มีช่วงหนึ่งทนายเดชาชี้ชี้ในฐานะทนายบอกว่า
คำให้การเนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีครับ

ไม่รู้ ไม่แน่ใจ การไม่แน่ใจคือการไม่ยืนยันข้อเท็จจริง
เพราะฉะนั้นพยานปากนี้ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับแตงโมเลย
ไม่แน่ใจ คนขับเรือคือใคร นะไม่รู้ว่าเป็น ปอหรือเบิร์ต
เธอกำลังจะให้การเพื่อช่วยเหลือ ผู้ต้องหาทั้งสองคนหรือไม่ นะครับ
เธอได้ผ่านการปรึกษาหารือจากทนายความมาแล้วอย่างดีใช่หรือไม่
เมื่อประจักษ์พยานในที่เกิดเหตุ อยู่ในเรือแต่กลับไม่ยืนยัน ว่า นายปอหรือนายเบิร์ด
เป็นคนขับเรือมันก็ทำให้คดีมันอ่อนภาระตกอยู่อัยการอัยการต้องหาพยาน
มายืนยันว่าขณะเกิดเหตุ นะนายปอนะหรือนายเบิร์ดเป็นคนขับรถไอ้ขับเรือ
ปรากฏว่า น้องกติกบอกว่าเป็นไงไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจก็ไม่ยืนยันไม่ยืนยันก็อาจจะทำให้
หรือไม่นี่ค่ะและก่อนจะมาแถลงข่าวมีการโทรไปปรึกษา ทนายตั้มทนายผู้มี
เรื่องต่างๆก่อนจะมาพบพนักงานสอบสวน คำแถลงข่าวในวันนี้ นะจึงถูกตั้งคำ

เป็นคำเป็นคำแถลงข่าวที่พูดความจริงหรือไม่

อันนี้ก็มาว่ากันไป
นึกว่าทนายซักพยานอยู่หน้าบันลัง

การที่กระติกไปให้ปากคำกับตำรวจ

การให้การลักษณะแบบนี้จะทำให้สำนวนอ่อนลง
พอสำนวนอ่อนลงปุ๊บส่งไปที่อายการ
อายการก็ต้องพิสูจน์ทราบให้ได้ว่า
สรุปแล้วใครเป็นคนขับงานหนักจะไปอยู่ที่อายการ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องตามยาวตามกันต่อ